เดี๋ยวระหว่างนี้ให้พี่แจ๊คโทรหาพี่เอไปก่อนแล้วกันนะคะ
ไม่ใช่อะไรมีอ้ำต้องมีเอคุณผู้ชม
ค่ะคือความสวยของพี่เอมันสะดุดเข้าตาเราจริง
ถึงไม่ได้เลยพี่ เฮ้ยนี่สวยตีคู่มากับอ้ำพัชราภาเลยนะ

นะคะอันนี้คือพี่เอนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกแซวเยอะมากเรื่องการโพสต์ภาพลงไอจี
เรื่องความสวยในโลกออนไลน์พี่เอต้องยืนหนึ่งค่ะให้ทุกคนเลย
เทคนิคพิเศษช่วงหลังนี้ถึงกับใส่แอปทำหน้าเรียว

คุณพลอยคุณพลอยบอกว่าภาพเคลื่อนไหวใช้แอปไม่ได้
นี่พี่เอทำให้ดูแล้ว

แต่ขอบอกว่าผลงานที่ผ่านมาก็ยังสวยไม่พอนะคะ
เพราะคลิปที่เราให้คุณผู้ชมดูเนี่ยคลิปต่อไปนี้เนี่ย
บอกเลยว่าสวยจริงไม่จกตา

ที่ผ่านคิดว่านางเอกใหม่หรือเปล่า

ทำไมหน้าเคร่ง 알잖아, 난 말야, 너의 밖에선 살 수 없어. 내겐 너 하나로 물든 시간.
เดี๋ยว ในใน ห้องส่งบอกว่า เหมื อนเหมือนจ๊ะอาสยามก็เหมือนมันไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว

คือแอปพลิเคชันนี้ดิฉันเคยเห็น
คนเขาจะเอาหน้าเฉพาะหน้าเข้าไปใส่
ตัวหุ่นเนี่ยมันจะมีอยู่แล้ว

โอ้โหพี่เอทำไมสวยขนาดนี้

วันหลังทำมาอีกเยอะชอบแบบนี้

แต่ว่าถ้าพี่เอดูอยู่นะคะบอกว่าพี่เอสวยมาก
พี่เอเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่าเดี๋ยวนี้นะพัฒนาการการแต่งรูปของเขา
ว่าการแต่งคลิปแต่ละคลิปเนี่ยเฮ้ยมันมีพัฒนาการมากขึ้นเนียนมากขึ้น
แล้วเอาจริงคุณผู้ชมไม่มีใครหรอกที่อยากจะเอารูปน่าเกลียดน่าเกลียดลงในโซเชียลถูกไหม ถูกต้อง
เคชั่นเขาผลิตมาให้ใช้ก็ใช้ใช้

สรุปก็คือไม่ได้คำตอบว่าพี่เอแต่งงานหรือเปล่าแต่ที่แน่แต่งหญิงแล้วค่ะ